ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่สมุทรปราการครับ
ผู้ชายคนนี้ที่เขาไปเที่ยวมาจากร้านปรากฏว่าออกจากร้านเหล้ามา ค่ะ
ถูกแทงตายนะครับไม่มีใครคิดเลยนะครับว่า
ข้อความสุดท้ายที่เขาส่งทักไปหาเมียของเขาว่า
เรารักเธอนะจะเป็นประโยคสั่งลา
เหตุการณ์นี้ตามหาคนร้ายกันหน่อยครับ

นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถครับสายตรวจโรงพักบางพลีน้อย
เป็นวินาทีที่มีกลุ่มผู้ก่อเหตุประมาณสัก สี่ถึงห้า คนรุมทำร้าย
จังหวะนี้ครับ ทำร้ายร่างกายผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้า
กางเกงขายาวสีน้ำเงินคล้ายเหมือนจะเป็นอาสากู้ภัยหรือเปล่า
หลังจากนั้นใช้มีดแทงในสิงห์อายุสี่สิบครับ
พอแทงเสร็จแล้วเนี่ยในสิงห์เนี่ยเอามือกุมหน้าอกเอาไว้
แล้วเดินขอความช่วยเหลือคนที่เขาเห็นเนี่ยพอจังหวะปล่อยมือปั๊บ
ขออภัยนะด้วยความเคารพคือเลือดพุ่งเลย แล้วก็ล้มฟุบฮะ สิ้นใจตายครับ ค่ะ
คนก่อเหตุขับรถหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านเหล้าไม่มีชื่ออยู่ริมถนนบางนาตราด
ในพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการครับ
ตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนนี้ตำรวจโรงพักบางพลีน้อย
รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตายหน้าร้านเหล้าก็ไปตรวจสอบ
พบร่างในสิงห์ถูกแทงที่ลิ้นปี่หนึ่งแผลครับ

ใกล้กันก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์สีขาวของผู้ตายจอดอยู่หน้าร้าน
แล้วมีมีดพกตกอยู่ห่างจากศพไม่กี่ก้าวครับ
เมียของผู้ตายร้องไห้เดินไปดูร่างของแฟนเธอ
แล้วบอกว่าเพิ่งจะโทรหากันเมื่อตอนเที่ยงคืน
ไม่มีอะไรที่ผิดปกติไม่มีอะไรเลยที่มันจะเป็นการบอกว่า
แฟนเธอจะต้องมาถูกแทงตายแบบนี้ นี่นะฮะ
แล้วพอรู้ว่าถูกทำร้ายแล้วตายทันที
รีบมาแล้วร้องห่มร้องไห้แบบนี้ครับ

ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งดื่มกินที่ร้านอยู่คนเดียว
ระหว่างนั้นในร้านมีลูกค้าคนอื่นมาใช้บริการด้วย
รวมถึงมีโต๊ะของกลุ่มคนก่อเหตุ
ที่มากันประมาณ สี่ถึงห้า คน

ผู้ตายออกจากร้านไปสักครึ่งชั่วโมง
แล้วโต๊ะของกลุ่มคนก่อเหตุก็เช็คบิน
เรียกเก็บเงินครับแล้วพากันออกจากร้าน

ไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตายไปชกต่อยกันที่หน้าร้าน
นี่นะฮะ จนกระทั่งมารู้ว่า
อ้าวเขาเดินกลับมายืนอยู่หน้าร้าน

แล้วเห็นเลือดพุ่งออกมาตกใจมาก
แล้วเขาก็ล้มฟุบสิ้นใจตาย
รีบโทรหาแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ
ตอนที่ถูกแทงใครเห็นนะตอนตอนที่ถูกแทง ไม่อะมันชุลมุน คือมาเห็นอีกทีเขาเขาเขาเดินกลับมาแล้ว แล้วเขาบอกว่าไง เขาวิ่งกลับมาแล้ว

แต่สุดท้ายก็คือล้มฟุบแล้วก็ไปเลยครับ
เพื่อนสนิทของผู้ตายคุณอภิวัฒน์บอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงก็นั่งกินดื่มกันอยู่ที่บ้านของเพื่อนนะครับ
ผู้ตายก็ขอยืมเงินพันห้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อ
ก็มาต่อที่ร้านก็ไม่คิดว่าจะเป็นร้านนี้
เพราะอะไรรู้ไหมครับคือเพื่อนก็พอจะรู้อยู่ว่า

ซึ่งผู้ตายเขาติดพัน ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าการมาที่ร้านครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เคยชวนมาแต่ผมไม่มานะครับ
สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้น

พบว่าหน้าร้านก็ยังมีคราบเลือดอยู่เลย

ร้านยังปิดไม่มีใครอยู่ในร้าน
ก็เลยไม่มีใครที่จะให้ข้อมูลได้ใส่กรอนแบบนี้ครับ

เมียและญาติของผู้ตายก็นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
หลังจากนั้นครอบครัวและญาติก็นำร่างผู้ตายไปทำพิธีรดน้ำศพ
ที่วัดนรภัยประชาบำรุงอยู่ที่บางปะกงฉะเชิงเซานะครับ
นี่คือภาพของผู้ตายด้านซ้ายของจอ
และด้านขวาคือพิธีเชิญวิญญาณนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็จะมีเพียงแค่ครอบครัวแล้วก็ญาติสนิท
ที่มาร่วมพิธีรดน้ำศพเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมา
นักข่าวได้คุยกับเมียของผู้ตายครับคุณสาย
ร้านอาหารเธอโทรหานะโทรไปหลายครั้งด้วยแต่ไม่รับสายเที่ยงคืนเนี่ย
กดโทร อีกครั้งเขารับสาย ก็เลยถามว่าอยู่ ไหน ผู้ตายบอ กว่าอ๋อเพื่อนพา มาเลี้ยง หลังจากนั้นเธอก็ส่ง ข้อความไปทาง ไลน์ครับ ถามว่า จะกลับหรือยังตอนนี้ทำอะไรอยู่เที่ยงคืนเก้านาทีข้อความเด้งกลับมาบอกว่าเพื่อนอ่า แล้วพอดีเขา รับพอดี เที่ยงคืน เที่ยง กว่าๆหน่อยๆก็เลยถามว่าอยู่ ไหนเพื่อนพามาเลี้ยง ก็เลยกับคน ชื่อเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยแหละ
พามาเที่ยว ไม่มีอะไรข้อความที่เห็นหน้าจอนี่แหละครับคุณ
ผู้ชม แล้วดูนะครับมีข้อความหนึ่ง เขาบอกว่า คือ หลังจากนั้น
เนี่ยทิ้งประโยคไว้ว่าเขารักตัวเองนะไอ้คำว่าเขารัก
ตัวเองนะนั่นแหละฮะ ที่เมียรู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนเป็นลางอะไรหรือ
เปล่า จนกระทั่งมารู้อีกทีก็คือมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าอืม
เมียคนตายใช่ไหมครับอุ้ยเธอใจแป้วเลยทำไมพูดว่าเมียคนตาย
แสดงว่าคืนนี้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ คุณสายฝนบอกเพิ่ม
เติมนะครับว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นเสาหลักในการดูแลครอบครัว
ต้องช่วยดูแลลูกอีกสองคนนะครับตอนนี้เธอเศร้ามากเสียใจมาก
อยากจะถามคนที่ก่อเหตุว่าทำไมต้องฆ่าแกล้งกันแบบนี้ และ
การที่หลายคนมารุมคนคนเดียวเนี่ยเหมือนที่เราเห็นจากภาพ
กล้องหน้ารถของสายตรวจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ โหดร้าย
เกินไปส่วนที่มีการสันนิษฐานกันว่าผู้ตายอาจจะไปมีเรื่องกับ
กลุ่มคนก่อเหตุเป็นเรื่องของความหึงห่วงหรือเปล่าเรื่องผู้
หญิงหรือเปล่าอันนี้เธอก็ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจแต่ก็ยอมรับว่า
สามีเธอเนี่ยไปติดพันธุ์ผู้หญิงที่ร้านจริง ก็ระแคะระคายรู้อืม
มาประมาณสักสองสัปดาห์แล้วครับ
มาณสองอาทิตย์ค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์ ระหว่าง มันไม่ได้ระยะเป็นปีสองปี
มันแค่ละว่าอาทิตย์แค่สองอาทิตย์ที่เขาคุยกันทำไมห้าคนต้องรุม
หนึ่งหรือยังไงเราก็อยากรู้เออเพราะเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเขา
เป็นยังไงอะ เนี่ยครับ ดังนั้นตอนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจโรงพัก
บางพลีน้อยครับอยู่ระหว่างการเร่งตามตัวคนก่อเหตุเบื้อง
ต้นก็กำลังรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคล ภาพวง
จรปิดรวมไปถึงภาพอื่นๆที่ได้อันนี้เป็นเบาะแสสำคัญ
ครับคุณผู้ชมที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังจะเร่งตามตัวลากคอคน
ก่อเหตุทั้งหมดมาลงโทษให้ได้ดูภาพจากกล้องหน้ารถอีก
สักครั้งหนึ่งพฤติกรรมที่หลายคนรุมคนเพียงแค่คนเดียวใน
เบื้องต้นจากพฤติกรรมการก่อเหตุตรงนี้แหละครับตำรวจบอก
ว่าแนวทางการแจ้งข้อหาก็คือคนที่แทงเนี่ยคงถูกแจ้ง
ข้อหาหนักเลยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดคือพกพา
อาวุธมีดในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยผิดกฎหมายส่วนคน
ที่เหลือกลุ่มกวนนี้อาจจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้าย

เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมจับคนร้ายได้เมื่อไหร่
จะรายงานให้ทราบทันทีครับ ค่ะ